ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์ขอความช่วยเหลือนะ
บอกว่าน้องสาวเนี่ยอายุสิบแปดปีถูกอดีตสามีมาดักฉุดขึ้นรถจักรยานยนต์ไป
ตอนนั้นไปหาเพื่อนที่นครพนมนะ อดีตสามีคนนี้ก็ส่งภาพกลับมาให้ทางครอบครัวเนี่ยได้ดู
เป็นภาพน้องสาวเนี่ยเปลือยท่อนล่าง นะลักษณะก็คือถูกจับล่ามโซ่ไว้ด้วยนี่ฮะภาพนี้ อย่างนี้เลย ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะอดีตสามีของน้องสาวเนี่ยจับตัวไปนะครับ ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาชื่อหนุ่งหนิงไม่ดีเองนี่เขาบอกนี่คือน้องสาวของเขา อดีตสามค่ะ ว้าย ส่งภาพนี้มาเองเลยเหรอคะ โอ้โหีส่งมา

ปลอดภัยนะครับ คนที่ถูกลักพาตัวไปคือน้องกิฟต์ อายุสิบแปดนะครับเป็นชาวบ้านหมู่สามตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายปัญญาโกมลศรีชื่อเล่นชื่อเล็กอายุสามสิบแปดปีภาพตามนี้นะครับเป็นอดีตสามีของน้องกิฟต์เลิกกันไป สี่ห้า เดือนนะครับเย็นวันเกิดเหตุ กิฟต์กับน้ำพี่สาวต่างบิดาไปเที่ยวบ้านเพื่อนในหมู่บ้านห้วยไหอำเภอ
จังหวัดนครพนม แล้วอดีตสามีเนี่ยของน้ำเนี่ยนะครับมีสา
มีของน้ำขี่จักรยานยนต์มารับทั้งสองคนไปถึงหน้าบ้านเพื่อนอยู่ๆในเล็กอดีตสามีของกิฟต์กับผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสิบเจ็ดมาซุ่มอยู่แล้วตรง
มากระชากตัวกิฟต์ไปนะล็อกคอไว้แล้วก็บอกว่าหาเจอแล้วนะแล้วก็กระชากขึ้นรถไปนะครับแล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยขึ้นจักรยานยนต์นะครับ หญิงสาวอายุสิบเจ็ดเนี่ยเป็นคนขี่กิฟต์นั่งกลางแล้วก็ในเล็กอดีตสามีนั่งซ้อน
เป็นการล็อกตัวไปนะครับ คืนเกิดเหตุมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดห้าคนนะครับท่านผู้ชมครับที่เห็นเหตุการณ์คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปคุยกับน้ำ
ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเดี๋ยวไปฟังนะฮะ ก็กลัวอยู่ กลัวข้ามฝั่งนู้นมันจะยากเลยถ้าข้ามฝั่งนู้น ไปดูไทม์ไลน์นะครับทุกท่านครับกิฟต์เนี่ยถูกลักพาตัว ยี่สิบเก้า กันยายนตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ

แล้วก็มีข้อความด้วยว่าตายอย่างเดียวนะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ในเล็กโทรศัพท์มาหาป้าน้องกิฟต์
ส่งรูปน้องกิฟต์ใส่หมวกนั่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งพร้อมข้อความ

แล้วสองทุ่มยี่สิบนาทีก็ส่งรูปน้องกิฟต์ตอนนั่งกินข้าวในบ้านส่งข้อความบอกว่าคุณกับลูกจะเป็นคนลวงโลก
แล้วก็บอกให้ดูวันเวลาเหมือนกับจะบอกว่ากิฟต์เนี่ยสบายดีแล้วก็ไม่ได้ถูกทำร้ายอันนี้ก็ส่งมาให้ดู
คนโพสต์ก็เล่าว่าเมื่อคืนนี้มีคนแฮ็กเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าเล็กกับกิฟต์เนี่ย คบหากันมานะครับ
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะแต่ต่อมาก็เริ่มทำร้ายร่างกายกิฟต์ด้วยการทุบตีอะไรพวกนี้นะครับเอาไปฟังนะฮะ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงแล้ว
เคยค่ะเคยโดนด้ามปืนตรงนี้แตกเป็นแผลเวอะเลยค่ะ

แล้วก็มันมีครั้งเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ
ตอนช่วงแรกที่เขาคบกันนะ

จนจะตายแล้วก็เลยเอาขึ้นมา

เขาเอาคลิปเสียงยาวเจ็ดนาทีสิบสามวิ
มาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าในเล็กเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับโทรมา
เดี๋ยวฟังนะฮะ
ไปได้เมียอีเอายามา
เราลองไปดูที่บ้าน แล้วก็ไปตามหาในเล็กกันนะครับได้เจอ

เขาบอกว่าเขาหลังจากเห็นภาพของกิฟต์ถูกทำร้ายก็ตกใจมาก ไม่อยากจะ
ก็บอกว่าไม่มีอะไรยังอยู่ด้วยกันดีแค่จัดฉากเท่านั้น

ไม่อยากให้เมียไปไหนเพราะบอกว่าเวลาเมียกลับบ้านทีไรน่ะ

แต่พี่ก็ไม่รู้ได้ว่าจริงไม่จริงมันก็ฟังมันฝ่ายเดียวเนอะ

ถ้าเล็กเห็นพี่นะ เอาลูกเขามาคืน
พี่ไม่อยากให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่านี้
พี่ห่วง พี่ห่วงแกถึงแกจะเป็นอะไรพี่ก็ห่วง
พ่อของน้องกิฟต์นี่เป็นพระนะครับอยู่ที่วัดสุริมงคล
บอกว่าเห็นรูปลูกสาวแล้วก็บอกให้ญาติไปแจ้งความเลยนะครับ

ขู่ขาขู่อะไรก็ไปอย่างนั้นนะมันไปอย่างนั้น
ทีนี้ก็ทะเลาะไงเนี่ยมันก็ยังจะมามาฆ่ามามายิงทิ้ง
ทั้งครอบครัวอยู่ เหมือนอย่างนั้น
คือไปหมดกันมาเอ้า
จะลองเราไปกลัวกันอย่างนั้นกับคนทั้งหมู่บ้านมันกลัวกันขนาดนี้มันก็

กลัวก็ต้องกลัวแล้วหาวิธีช่วยกันสิ
ตอนนี้กำลังไล่ตามอยู่นะครับยังไม่เจอนะฮะ